คุณผู้ชมฮะมาดูพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้นะครับ
เหรียญทองให้นายกใช้มาตรา สี่สิบสี่ เด้งบิ๊กแป๊ะทีมจับเดือดแค่ตำหนิไม่เพียงพอ
คดีเงินทอนลามสมณศักดิ์โยงศรีกาสาวร้านสังขพันธ์
เรื่องนี้ต้องติดตามกันนะครับเพราะว่าผู้ที่ออกมาพูดแล้วก็กลายเป็นพาดหัวหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยก็คือเป็นผู้มนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะครับ
แล้วก็ท่านเป็นพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาเป็นผู้ก่อตั้งองค์กรเก็บขยะแผ่นดินด้วย
ส่วนเรื่องของการควบคุมตัวอดีตพระทั้งห้ารูปนะครับรวมถึงนายสุวิทย์อดีตพระพุทธอิสระ
ตอนนี้สำหรับนายสุวิทย์เจ้าหน้าที่ก็ต้องดูเรื่องของสุขภาพ
เพราะท่านมีอาการปวดหลังนะครับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท

พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนันอธิบดีกรมราชธรรมเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่านายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าอดีตพระพุทธอิสระ
ผู้ต้องหาคดีอ้างยี่ซ่องโจรและปลอมพระประมาพิไทย
มีอาการป่วยจากโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทและมีอาการปวดหลัง

ซึ่งนายสุวิทย์มีอาการป่วยในลักษณะนี้ก่อนจะถูกควบคุมตัวมายังเรือนจำ
ก็คืออาภาษณ์ตั้งแต่ตอนเป็นพระ
โดยแพทย์ได้มีการตรวจอาการแล้วไม่น่าเป็นห่วง
และไม่ได้มีความเห็นว่าต้องนำตัวไปรักษายังโรงพยาบาลภายนอกนะครับ
ทางด้านของนายกริจกระแสทิพย์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ก็เปิดเผยถึงเรื่องของอาการของนายสวิทย์
บอกอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทของนายสุวิทย์เป็นโรคประจำตัว
กำเริบขึ้นอีกครั้งหลังจากที่ถูกคุมขังภายในเรือนจำ
คาดว่าเกิดจากการปรับตัวที่ต้องอยู่ร่วมกับคนจำนวนมาก
และการนอนตะแคงเพื่อหลบแสงไฟทำให้อาการปวดหลังกำเริบขึ้นตามลำดับนะครับ
แต่ว่านายสุวิทย์ยังเดินได้ตามปกติแต่หากเดินระยะไกลเช่นห้องเยี่ยมญาติ
ก็ต้องนั่งรถเข็นหรือมีคนคอยพยุง
เรื่องต้นได้ให้ยาแก้ปวดแล้วก็ให้แพทย์ไปรักษาตามอาการไปก่อนนะครับ
ค่ะ คือนายสุวิทย์เนี่ยอยู่แดนสี่ไง แล้วถ้าสมมุติว่าเกิดว่าเดินใกล้ๆสามารถเดิน ได้ ใช่ฮะอืม
แต่ถ้าเกิดว่าต้องเดินไปห้องเยี่ยมญาติเนี่ยก็ไกลหน่อยจะต้องนั่งรถเข็นแบบนี้นะคะ
แล้วก็นายสุวิทย์เองนะฮะบอกกับเจ้าหน้าที่เรือนจำบอกว่าปกติจะกินยาที่ปรุงขึ้นเอง
เพราะว่าที่วัดอ้อน้อยก็จะมีสวนสมุนไพรถูกไหม

แต่ว่าระเบียบเรือนจำก็ไม่อนุญาตให้นำยาจากภายนอกเข้ามาด้านในโดยเด็ดขาดนะครับ
โดยนายสุวิทย์ยืนยันว่าไม่ย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชธรรม
เพราะไม่อยากให้ยุ่งยากและก่อนหน้านี้จำได้ไหมฮะ
ก่อนที่จะถูกควบคุมตัวเข้าเรือนจำนะครับ
ก็บอกว่าญาติโยมไม่ต้องเอายามาให้นะฮะ
จะเป็นการรักษาตัวเองนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมอะไรเนี่ยนะครับ
แต่ว่าทางโรงพยาบาลก็บอกว่าจะต้องดูอาการของนายสุวิทย์อย่างใกล้ชิด
ตอนนี้ทางผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมนคร
ส่วนเรื่องของการควบคุมตัวและการแบ่งแดนต่างนะ
เพราะว่าการที่นายสุวิทย์เข้าไปอยู่
เรือนจำพิเศษกรุงเทพมนครก็อาจจะต้องไปเจอใครรู้ไหมคุณ
ต้องไปเจอกับ นายจตุพรพรหมพันธ์นะครับอดีตแกนนำนปช.
ตอนนี้นะครับทางด้านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมนครบอกว่า
ก็เพื่อลดการเผชิญหน้าโดยเฉพาะในส่วนของนายสุวิทย์และนายจตุพร
ก็ต้องแยกก็ต้องแยกในการขังนะครับไม่ว่าจะแดนสาม สี่หรือหก
เพื่อเป็นการลดการเผชิญหน้า
ส่วนผู้ต้องหารายอื่นคืออดีตพระเถระชั้นผู้ใหญ่ทั้งห้ารูป
ตอนนี้ก็กระจายไปคุมขังยังแดนต่างด้วยเหมือนกัน
เพื่อความเหมาะสมนั่นเองนะครับ
แล้วก็ในช่วงเช้าเมื่อวานผู้ต้องขังทั้งหกราย
ยังปฏิบัติภารกิจกิจวัตรส่วนตัวตามปกติ
ทานอาหารเช้าที่เรือนจำจัดให้เป็นข้าวต้ม
แต่มื้อเย็นทั้งหกคนไม่ได้รับประทานอาหาร
เพราะว่าตอนที่สมัยเป็นพระก็ไม่ได้ฉัน
ถูกไหมไม่ได้ฉันเย็นนะครับ
จากการสังเกตอดีตพระเถระชั้นผู้ใหญ่ทั้งห้ารูป
ยังคงมีความวิตกกังวลอยู่ระหว่างการประกันตัว
แล้วก็สำหรับนายสุวิทย์ก็มีอาการปวดหลังที่ยังคงน่าเป็นห่วง
แล้วก็ทั้งหมดนี้ได้รายงานให้อธิบดีกรมราชธรรมได้รับทราบแล้วนะครับ

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายยกรัฐมนตรี
ออกมาขอโทษสังคมถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
เข้าไปจับกลุ่มตัวนายสุวิทย์
ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
เพราะว่ามีภาพเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล
บอกว่าโอ้โหทำไมต้องรุนแรงขนาดนี้
ทำไมต้องมีทั้งตำรวจทั้งหน่วยคอมโมโด
แล้วก็อาวุธครบมือเข้าไปจับกลุ่ม

ขณะที่พระพุทธอิสระเนี่ย

นายกรัฐมนตรีก็ออกมาขอโทษสังคม
บอกว่ามีการตักเตือนเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว
ในเรื่องของการปฏิบัติการนะครับ
เรื่องนี้พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโคศกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
ชี้แจงนะครับว่าการที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีออกมาขอโทษแทนตำรวจ
บุกจับกลุ่มอดีตพระพุทธอิสระนั้น
เพราะทำไม่เหมาะสมไม่ได้เข้าข้างใคร
รวมทั้งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเขตวัดหรือสังคาวาส
อาจจะทำให้กระทบต่อความรู้สึกของพุทธศาสนิกชนนะครับ
กรณีที่หลายคนมองว่า
ทั้งพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทธิ
และพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
มีความเคารพนับถือในตัวพระพุทธอิสระนั้น
พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดบอกว่าไม่อยากให้นำไปบิดเบือนขณะเดียวกันนาย
รัฐมนตรียืนยันว่าไม่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวใดๆกับอดีตพระพุทธอิสระนะครับ ทางด้านของนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็

บอกว่านายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

รัฐบาลก็อยากทำสิ่งที่ดีที่สุด

ก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ส่วนตัวใด
ก็ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้ได้
ชับตำรวจ ที่จะต้องดำเนินการไม่ว่าจะในระยะต่อไปหรืออะไรก็แล้วแต่
ผมว่าผมว่าคิดว่าท่านท่านได้การพูดของทั้งสองท่านได้ได้อธิบาย อะไรไปแล้วนะครับ
ผมอยากให้เราดูมันทั้งบริบทอย่าไปดูแยกส่วนดูทั้งบริบทของเรื่องนี้นะ
คือผมคิดว่ารัฐบาลอยากทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพระพุทธศาสนา
เราคนพุทธอะนะทุกคนเป็นคนพุทธส่วนใหญ่เราอยากทำสิ่งที่ดีที่สุด
แล้วก็ผมเลือกว่าเราพยายามทำสิ่งที่ที่ดีที่สุด
ส่วนความคิดเห็นของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้มนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะครับ
และเป็นผู้ก่อตั้งองค์กรเก็บขยะแผ่นดิน
ความคิดเห็นนี้กลายเป็นพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้เลยนะครับ
เพราะว่ามีการเผยแพร่ข้อความในเฟซบุ๊คถึงกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
บุกเข้าไปจับกลุ่มตัวนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพระพุทธอิสระนะครับ
โดยบอกว่าผมขอขอบคุณที่ทั้งนายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิทย์วงสุวรรณได้ตักเตือนตำรวจ

แต่มันไม่เพียงพอเพราะความเสียหายต่อศรัทธาในรัฐบาลและคอสช.
มันทวีความรุนแรงขึ้นนะครับ
นี่ว่าไปถึงเรื่องของการเมืองเลยล่ะฮะ
อาจจะมีปัญหาและจะเป็นสาเหตุ
ให้ขบวนการสามารปลุกระดมให้เกิดความไม่สงบในที่สุด
กรณีที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพียงน้ำพึ่งหยดเดียว
ทำลายความสงบสุขของชาติ
ผมขอความกรุณาจากท่านและคณะจงอย่าประมาทมองข้ามเรื่องนี้ไป

ผมขอเสนอให้ท่านใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบ
ออกคำสั่งย้ายพบตรผู้บังคับบัญชา
และฝ่ายอำนวยการที่เกี่ยวข้องกับชุดปฏิบัติการ
ผมขอให้ท่านอย่าได้กังวลใจว่า
ข้อเสนอของผมนี้จะทำลายขวัญกำลังใจของตำรวจ
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันล้มเหลว
และมันทำลายความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประชาชนกับตำรวจนั่นเอง
กลายเป็นข้อความความคิดเห็นที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะครับ

คมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะครับจะมีความเคลื่อนไหว
เพราะว่าในวันนี้ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเวลา สิบนาฬิกานะครับ
ไปยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินและคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน
ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะเพื่อเสนอแนะต่อนายยกรัฐมนตรี
หน่วยงามรัฐที่เกี่ยวข้องให้ปรับปรุงกฎหมาย
ข้อบังคับหรือขั้นตอนการปฏิบัติงานเกี่ยวกับพระพิสุสงฆ์ในพุทธศาสนา
โดยเกินสมควรแก่เหตุนะครับแล้วก็ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีเจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธครบมือเข้าจับกลุ่มอดีตพระพุทธอิสระด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีพระมีความคืบหน้าหลายเรื่องเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะทีนี้ดูเรื่องของการตามหาพระอีกสองรูปก่อนที่ยังหลบหนี
ก็คือพระพรหมสิตเจ้าอาวาสวัดสะเกด
กับพระพรหมเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศารามเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยทางด้านผู้บังคับการ สามผู้บังคับการกองปราบเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าในช่วงสองวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมันเป็นช่วงวันหยุดที่ผ่านมาไง
ต้องตามกันต่อว่าจะหลบหนีไปไหนอย่างไร
แล้วก็ที่มีข่าวออกมาบอกว่าพระพรหมสิตมีการหลบหนี
แล้วก็จะขอเข้ามอบตัวตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้รับรายงานมา
แต่ถ้าเกิดว่าติดต่อขอมอบตัวเนี่ยก็อาจจะติดต่อทางผู้บังคับบัญชาโดยตรงมากกว่า
ครับแล้วก็มีรายงานมานะฮะว่าพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิดนะครับ
สั่งการให้ชุดสืบสวนกองปราบเร่งสืบสวนแล้วก็จับกลุ่มสองพระชั้นผู้ใหญ่นี้นะครับ
โดยจัดชุดสืบสวนติดตามพระพรหมสิตเจ้าวาดวัดสะเกด
น่าเชื่อว่าจะยังคงซ่อนตัวอยู่ในกรุงเทพมหานคร
และให้กองกับการสามกองปราบนำทีมสืบสวนติดตามตัวพระพรหมเมธี
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์นะครับ
โดยในส่วนของพระพรหมเมธีคาดว่าอาจจะหลบหนีในชุดคารวาสก็เป็นได้นะครับ
แล้วก็ถ้าตามต่อในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจ
มีการโยงใยระหว่างสามพระเถระชั้นผู้ใหญ่
ไปถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของร้านสังขพันธ์

เรื่องของการเลื่อนตำแหน่งหรือสมณศักดิ์ของพระสงฆ์ด้วย
เรื่องของพระเถระชั้นผู้ใหญ่สามรูป
ที่มีส่วนเกี่ยวพันธุ์ในการวิ่งเต้น
ให้ตำแหน่งกับพระรูปอื่นด้วยฮะ

รวมถึงเรื่องของคดีเงินทอนวัดล็อตที่สี่
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงปี๕๔ถึงปี๒๕๕๙
เป้าหมาย หกสิบ วัดเนี่ยนะครับ ตอนนี้ทางสำนักพุทธตรวจสอบไปแล้ว
หรือประมาณสี่สิบวัด
เข้าข่ายทุจริตไปแล้ว ยี่สิบหก วัด
สี่แล้วนะใช่ก็ต้องตามกันต่อด้วยนะคะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องความคืบหน้าของศรีกาถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากอ่านเพิ่มเติม
อ่านได้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้นะคะ
หน้าที่ สิบสาม นั่นเองนะคะ ใช่นะครับ